เป็นความโชคดีอย่างหนึ่งที่เราไปอยู่ในร้านอาหารที่มันมีทั้งไทยอิตาลียุโรป ญี่ปุ่นครบเลยครบเลย
ทีนี้เราก็เลยรู้รู้วิธีผสมผสานว่าเราควรจะผสมไทยแค่ไหน อิตาลีแค่ไหน ยุโรปแค่ไหน
น้องเชื่อพี่นะข้างหลังขายอะไรก็เจ๊ง

สู้ไงกลับมาบ้านบอกเลิกขายแล้วเว้ยของกินเล่นเราขายของกินหลักดีกว่า
ตอนนี้ก็ยังยังยังยังอยากที่จะพัฒนาขึ้นไปอีก แต่ว่าก็โอเคละในระดับนี้
มาตอนก็เย็นทำให้ลูกค้ากินมีความสุขเห็นคนกินแค่เนี้ย คืออาจจะไม่ได้หวังเรื่องของตัวผลกำไรสักเท่าไหร่ ใช่
นับสนุนโดย Mitsubishi Mirage ใหม่ให้คุณมากกว่าที่คิด
สวัสดีคนรักเส้นทั่วประเทศไทยค่ะทุกๆวันเสาร์เวลาเที่ยงตรงแบบนี้
ก็ถึงเวลาเวลาที่พวกเราจะต้องออกเดินทางค้นหาเมนูเส้นอนาชาติน่าทานน่าทานกันอีกเช่นเคย
โดยจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่เราได้พาคุณผู้ชมเนี่ยไปเรียนรู้เรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติที่ตลาดหัวมุม Market and More ซึ่งก็ได้พบกับเมนูจาน
มาร์เกตและ
ไฟเสฉวนจากร้านจิ้มสู้ฟัดกันไปแล้ว และวันนี้นะคะเราจะเปิดรูทการเดินทางไปด้วยเมนูเส้นอนาชาติจากร้านเด่นตลาดดัง กับเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์ตลอดเดือนมิถุนายน
ก็แหมเดี๋ยวนี้แบบบ้านเราอะเดินไปตรงไหนก็มีแต่ร้านอาหารเปิดใหม่
ไหนจะตลาดนัดเก๋น่าเดินที่ผุดขึ้นอย่างมากมายทั่วทุกมุมเมือง
เล่าเส้นเป็นเรื่องก็เลยหาเรื่องมาช็อป เอ้ยไม่ใช่ค่ะ
หาเรื่องมาชิมก๋วยเตี๋ยวในตลาดดังกันสักหน่อย
ซึ่งนี่ก็จะได้เวลาที่คุณน็อตออกเดินทางไปค้นหาเมนูเส้นอนาชาติจากร้านเด่นตลาดดังกันแล้ว
โดยวันนี้นะคะเฮียเขาใจดีแวะไปรับน้องๆในทีมเล่าเส้นติดรถไปทำงานด้วย
ก็เลยเลือกคันนี้เป็นเพื่อนนำทางเพราะกว้างขวางนั่งสบายแล้วก็ยังขับขี่คล่องตัว
ที่สำคัญนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะเปลืองน้ำมัน เพราะประหยัดน้ำมันได้สูงสุดถึง ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร
อีกทั้งยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย เรียกว่ามีคันนี้ไปด้วยแล้วสบายใจและสบายกระเป๋าจริงๆเลย
ของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยครับวันนี้นะครับ
เรามาออนทัวร์กันที่ตลาดนัดรถไฟรัชดาครับผม
สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นตลาดนัดยามค่ำคืน
ที่ถูกอกถูกใจคนเมืองอย่างพวกเราอย่างมากนะฮะ
ที่นี่มีทุกอย่างให้เราเลือกสรรเลยไม่ว่าจะเป็นช้อปปิ้งหรืออาหารการกินครับ
แน่นอนครับที่อย่างนี้จะต้องมีร้านเส้นเด็ดให้เราได้ค้นหาแน่นอนครับ
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
โดยเมนูเส้นอนาชาติที่เราจะไปสืบสาวเรื่องราวในวันนี้
คุณผู้ชมก็จะได้พบกับเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติ
ในตลาดนัดยามค่ำคืนใจกลางเมืองกรุงเทพมหานคร
อย่างตลาดนัดรถไฟรัชดา
ต่อด้วยร้านบะหมี่จอมพลังบะหมี่ชามยักษ์ที่สร้างปรากฏการณ์คนต่อแถวยาวเป็นรถไฟ
แล้วก็ได้รับความนิยมมานานกว่า ห้า ปี
เตี๋ยวกุ้งรถไฟก๋วยเตี๋ยวต้มยำมันกุ้งรสชาติเข้มข้นหอมหวานมัน
มาม่าหม้อไฟเกาหลีที่ขายดีที่สุดในตลาดนัดรถไฟรัชดา
พูดเลยว่าแต่ละร้านเนี่ยคอนเซ็ปต์โดดเด่นไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ
ตลาดนัดรถไฟ ที่นำสปาเกตตี้รสชาติไทยๆ มาโชว์ลีลาการผัด

ชมและได้ชิมกันแบบสดใหม่ในตลาดแห่งนี้
ตามคุณน็อตเข้าไปพร้อมกันเลย

ล้มลุกคลุกคลานมานาน ไม่มีวันตายเลย เออ
ตอนนี้ไม่ตายแล้ว อมตะแล้วแน่นอน ไม่ตาย ฟื้นขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว
ร้านนี้ขายสปาเกตตี้เป็นหลักถูกต้องไหมครับค่ะถูกต้อง.
จะเรียกว่าฟิวชั่นถึงขนาดนั้นไหม
กึ่งนะแต่มันจะออกไปด้านไทยกว่า
เมนูที่เป็นเมนูเด่นของทางร้านเมนูอะไร

ส่วนผสมชิ้นส่วนทุกสิ่งอย่างเนี่ยเดี๋ยวต้องคุยกับทางด้านเชฟ
ได้ พี่หยอยงั้นเดี๋ยวเข้าไปหาพี่หยอยในครัว โอเคไปครับผม พี่หยอย หุ้นส่วนอีกคนหนึ่ง
สวัสดีครับพี่หอยครับพี่หอยชื่อจริงหรือชื่อในวงการ
ชื่อในวงการ นั่นไงใครตั้งให้นายหอยฮะ
ตั้งแต่อาจารย์ตั้งแต่สมัยปฐมแล้วค่ะพอดีหัวหยิกใช่ก็เลยเรียกหย่อยมาตลอด

แล้วคือหลังจากที่มันไฟไหม้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจว่าเออออกมาทำเองดีกว่า
ก็เลยเลือกที่ทำสปาเกตตี้ ทำไมต้องเป็นสปาเกตตี้อะ ใช่ค่ะ
มันเป็นเมนูที่คนทานได้ง่ายรู้จักแล้วก็เราสามารถเอามาปรับปรุงสูตรให้มันเป็นเฉพาะของเราได้

ใช่แต่ว่าในที่ที่ร้านอาหารเนี่ยมันมีทั้งหมด ห้า ครัว มีอิตาเลียน ยุโรป ญี่ปุ่น ไทย แล้วก็มีขนมอยู่ในครัวเดียวกัน ครับ อ่า
คือพอเราทำขนมเสร็จเราสามารถไปเรียนรู้จากเชฟในครัวต่างได้เลย

ซึ่งเมนูที่เป็นเมนูแนะนำของทางร้านก็คือโจรสลัดผัดขี้เมา

มาดูส่วนผสมของจอมสลัดผัดขี้เมากันบ้างว่ามีอะไรบ้างครับ
และอักษรแต่ละตัวก็จะหมายถึงวัตถุดิบแต่ละชนิดที่ใช้ทำซอสนั่นเอง
ซึ่งเมื่อนำกระเทียมน้ำมันและพริกมารวมกันก็จะได้เป็นซอสที่ชาวอิตาลีนำมาผัดกับเส้นพาสต้า
ที่จะให้ความหอมมันและมีรสชาติเผ็ดเบาๆตามสไตล์อาหารอิตาเลียนเลยล่ะค่ะ
แต่ว่าของหนูส่วนประกอบหลักเลยก็คือตัวโหระพากระเทียม
ของเขาจะเป็นกระเทียมเม็ดใหญ่ใหญ่แล้วฝานใช่อย่างของหนูใช้กระเทียมไทยเลย
แล้วก็ใช้ตัว olive oil แล้วก็อย่างพริกของเขาใช้เป็นพริกพริกเม็ดใหญ่ๆพริกแห้งอย่างเงี้ย Olive oil
เราก็ใช้เป็นพริกสดเลย เพื่อให้ได้รสชาติไทยเลยเต็มที่ พริกสดเลย
ตัวนี้ส่วนผสมหลักหลักของตัวซอสแล้วมีอะไรอีกครับ
อย่างตัวผักที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยจะมีโหระพาผักชีเล็กผักชีฝรั่ง
ตัวซอสผัดขี้เมาของหนูเนี่ยถ้าขาดสามอย่างนี้ไม่ได้เลย
มันเป็นทำให้มีรสชาติให้มีกลิ่นหอมให้มีทุกอย่าง

จะมีเป็นอะไรบ้างกุ้งเล็กหอยเชลเบคอนหมูสับปลาหมึกแล้วก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำ
มีกุ้งแม่น้ำด้วย ส่วนตัวเส้นล่ะ ใช่
ตัวอย่างตัวสลัดผัดขี้เมาจะใช้เป็นเส้นดำ

มันมีความหนึบมีความมันนะคะเวลาผัดขี้เมาแล้วมันมัน dark อะมันจน

เลยใส่แล้วมันรู้สึกว่ามันร้อนแรง มันดุดันอย่างนี้ใช่ไหม ใช่
ยังไงทำไงวิธีการ ก็คือก่อนอื่นเลย
ใส่น้ำมัน ค่ะ ใส่น้ำมันมะกอกนะ

เพื่อทำให้ตัวน้ำมันก็มีกลิ่นด้วย ใช่ อ๋อดึงกลิ่นโหระพาออกมา
คือเอาจริงแล้วซอสของหนูใช้ผักเป็นตัวชูกลิ่นชูรสทั้งหมดเลย
ต่อไปเป็นกระเทียมใส่ผักชีเล็ก ผักชีเล็ก
ใส่ผักชีทั้งหมดลงไปเลย โหระพาบิดก่อนนะฮะ

คือไอ้ผัดขี้เมาของเราในความหมายคือเอากลิ่นของมันออกมา ใช่
จริงก่อนหน้านี้ไม่ได้เรียกว่าผัดขี้เมา
คือมันเพราะมันไม่ใช่ผัดขี้เมาอะมันเรียกว่าหนูก็ตั้งชื่อว่าสปาเกตตี้กึ่มกึ่ม
ยังไม่ถึงเมา แค่เกิมยังไม่เมา ยังไม่ถึงเมา
แต่ว่าคนไม่เข้าใจเราก็เลยต้องแบบว่าโอเคผัดขี้เมาก็คือผัดขี้เมา
แต่ว่ามันก็จะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน ใช่ อันนี้เราก็ใส่ตัวนี้อีก
ผักสามชนิดนี่แหละที่เป็นตัวชูโรงชูกลิ่น ใช่ค่ะ อะอะอะ

คุณผู้ชมว่าเชฟย้อยของเราใส่ผักลงไปถึงสองรอบด้วยกัน
นี่ก็คือเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งของเชฟย้อยที่หลังจากใส่ผักลงไปผัดรอบแรก
เพื่อเพิ่มรสชาติแล้วเนี่ยยังใส่ซ้ำลงไปอีกครั้งพร้อมกับสปาเกตตี้
เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมของรสชาติผักให้ชัดเจนและกลมกล่อมมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ซึ่งเทคนิคนี้นะคะเชฟหย่อยเขาก็ไม่ได้ห่วงค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมท่านใดอยากจะเอาไปทำทานเองที่บ้านก็ไม่ว่ากันนะจ๊ะ
ตอนนี้ก็พร้อมนะครับที่จะลองโจรสลัด ผัดขี้เมา ผัดขี้เมา

อันนี้เป็นสปาเกตตี้ต้มยำแห้ง
สปาเกตตี้ต้มยำแห้งโอ้โหอย่างนี้จานเท่าไหร่อะให้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย

ให้อย่างนี้เลยเหรอ มันถูกจังอะ ให้อย่างนี้เลย

มันจะให้มีกลิ่นอายของมันเถอะมีความหอมของเครื่องผัดขี้เมา

แต่ว่ารสชาติก็จัดจ้านจะเน้นเรื่องของความความหอมของเครื่องตัวนี้มากกว่า
แล้วก็ความอร่อยของเส้น เออ
ประมาณนี้ อารมณ์นั้นแล้วคนไทยจะชอบกว่ากินนี่คือเกลี้ยงเลย

ชาติไทยเลยเพราะมันต้มยำเลย อ่าถูก

อย่างหนึ่งที่เราไปอยู่ในร้านอาหารที่มันมีทั้งไทย อิตาลี

ทีนี้เราก็เลยรู้รู้วิธีผสมผสาน
ว่าเราควรจะผสมไทยแค่ไหน

โชคดีจริงโชคดีถูกถูก
มาพูดคุยกันถึงประวัติของร้านบ้างดีกว่ากับเนเวอร์ดายสปีเกตต้า
หนาวผ่านชีวิตมาเยอะแยะมากมาย ถูก
คือใจอะตั้งใจไว้ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าจะเปิดร้าน
ครับแต่ทีนี้เราก็ไม่ได้มีพื้นฐานมาเหมือนคนอื่นเขาเน

ก็ไปทำงานในที่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำที่เนี่ยเราจะต้องได้องค์ความรู้มา
ที่ ที่หน้าโรงเรียน

ตึกแถวสามชั้นแล้วก็เปิดร้านข้างล่างสองชั้น

ก็รายได้ดีนะแต่มันจะดีเฉพาะช่วงที่เปิดเทอม

เราบวกลบคูณหารแล้วเอ้ย เฮ้ยเราต้องหาอะไรเพิ่มแล้วแหละใน เชิง อืม
เราก็ลองตลาดเป็นตลาดกลางวันก่อนก็ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่

แล้วพอตลาดรถไฟมาเปิด เราก็มองเห็นช่องทางแล้วว่าช่วงเวลาเนี้ยเหมาะ

ไปขายวันแรกตกใจ หมดตั้งแต่ประมาณชั่วโมงแรก

แต่ว่าก็ประมาณร้อยจานแล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันจะ ตูมตามขนาดนั้นชั่วโมงเดียวมันจะตูมตามขนาดนั้น
ก็แบบเฮ้ยเอาวะมันได้เว้ย
พอเขามาเปิดอีกสาขาที่นี่ครับยิ่งแยกสาขายิ่งเห็นเลย

ก็คือรถไฟตลาดรถไฟทุกอันเราไปหมดเลย ถูก

ทั้งสามสาขาก็ติดตามกันได้

วันนี้เห็นนอกจากเมนูนี้ก็ยังเมนู

หอยนังรมยำหอยเชลยำหอยแคลง

โอ้โหต้องขอปรบมือรัวให้กับความเนวดายของพี่พิงค์และเชฟหย่อยจริงๆเลยนะคะ

แถมยังมีฝีมืออีกต่างหาก
อย่างนี้ไม่แวะไปชิมก็คงจะไม่ได้แล้วล่ะ
เอ้าตอนนี้ก็ถึงเวลาไปพักทานน้ำทานท่ากันก่อน
เดี๋ยวสักครู่กลับมาชมกันต่อช่วงหน้าค่ะ